คุณผู้ชมคะเรื่องของโควิด สิบเก้า
อยากให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราตั้งแต่ทุ่มตรง
เราให้ข้อมูลเยอะมากทั้งชั่วโมงเต็มเลยนะคะ
แต่มีบางประเด็นที่ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติม
มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับเตียงผู้ป่วย
ที่จะรับผู้ป่วยกรณีป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
มีหลายพื้นที่หลายโรงพยาบาลที่เขามีการเตรียมความพร้อมเผื่อเอาไว้
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
เปิดโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของประเทศไทยนะคะนี่ค่ะ
รองรับผู้เป็นโรคโควิดสิบเก้าที่คาดว่าจะมีเพิ่มขึ้น
ซึ่งสามารถรองรับผู้ที่จะมาพักฟื้นได้สูงสุดถึงสามร้อยแปดห้อง
เป็นความร่วมมือกันของห้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์โรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลสิริราช
โรงพยาบาลวชิรพยาบาล โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็เตรียมพร้อมสำหรับโรงพยาบาลสนามตรงนี้นะคะ
มีเครื่องปรับอากาศมีระเบียงมีห้องน้ำส่วนตัว

มี ยี่สิบสอง ห้องนะคะสำหรับลักษณะแบบนี้
ก็สำหรับผู้ติดเชื้อที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ
มีเครื่องอำนวยความสะดวกที่จำเป็นแบบครบเลย
จำเป็นต้องสร้างใหม่แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ค่ะรองรับเอาไว้
ก็จะพร้อมรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายแรกได้
วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ
นายปริญญาเทวานรมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ในฐานะผู้จัดการโรงพยาบาลสนามบอกว่าเป็นแผนการระบายผู้ป่วยที่มาพักฟื้นนะคะ
ก็คือจะมีการส่งต่อผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาโดยรถของโรงพยาบาลนะคะ
รถพยาบาลที่มีการฆ่าเชื้อก็จะมีการกักตัวสำหรับผู้ที่มาอยู่ในอาคารนี้นะคะ
เป็นอาคารปลอดเชื้อตามมาตรฐานโรงพยาบาลเลยไม่มีการแพร่เชื้อสู่ภายนอกแน่นอน
ก็จะเป็นต้นแบบให้กับโรงพยาบาลสนามพื้นที่อื่นด้วยคือต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน
คือผู้ป่วยยิ่งน้อยยิ่งดีแต่เตรียมพร้อมเอาไว้ก็ดีกว่า
ไม่อยากจะให้เหมือนกับหลายประเทศที่โอ้โหพอผู้ป่วยเยอะแล้วไม่ทัน
เตรียมที่พักสำหรับผู้ป่วยไม่ทัน
แพทย์ชัดชัยมิ่งมาลัยรักรองผู้มนุยการฝ่ายพัฒนาอย่างยั่งยืน
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนาม
ก็บอกว่าตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์มีเพียงพอนะคะ
แต่ด้วยความที่แนวโน้มผู้ป่วยอาจจะเพิ่มขึ้น
ถ้าคนไข้ทั้งหมดอยู่โรงพยาบาลจะทำให้ไม่สามารถดูแลผู้ป่วยหนักได้
ดังนั้นโรงพยาบาลสนามเนี่ยค่ะคือเป็นการรองรับผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก
เป็นการรับช่วงต่อค่ะรับช่วงมาดูแลต่อ
แล้วก็ดูจนกว่าจะมั่นใจว่าไม่มีเชื้อแล้วก็ให้กลับบ้านได้
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะมีทรัพยากรในโรงพยาบาลหลักเพียงพอต่อการดูแลผู้ป่วยรายอื่น
โดยเฉพาะรายที่มีอาการหนักนะคะ
ยืนยันว่าแม้ผู้ติดเชื้อจะมากักตัวกันที่นี่
แต่มีระบบการจัดการที่ดีไม่แพร่เชื้อไปสู่ภายนอกแน่นอน
การที่มีการคนไข้ที่จะเข้ามารักษาโรงพยาบาลมากขึ้นก็หมายถึงโรงพยาบาลจะต้องมีการใช้ทรัพยากรจำนวนมาก

อันนี้ถ้าเรารู้จากข้อมูลจะรู้ว่าจริงคนไข้ที่มีอาการหนักจะมีประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าคนไข้ที่มีอาการที่ปานกลางถึงรุนแรงเนี่ยจะมีสัก
ฉะนั้นถ้าเรายังให้คนไข้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่โรงพยาบาลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ก็จะทำให้โรงพยาบาลไม่สามารถที่จะให้บริการโดยเฉพาะคนไข้ที่หนักได้
ซึ่งแนวโน้มเมื่อจำนวนคนไข้ที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
จำนวนคนไข้ที่หนักก็จะมากขึ้นเรื่อย
สถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติบอกว่าวันนี้เนี่ยค่ะ
มีผู้ที่ติดโควิดสิบเก้ารักษาอยู่สามรายเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะคะ
เป็นคนที่มีประวัติเดินทางมาจากต่างประเทศก็แยกเป็นสองคนในจำนวนนี้อาการหนัก
ต้องอยู่ห้องความดันลบมีอาการหายใจลำบากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ส่วนอีกคนอยู่ห้องแบบแยกโรคค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินายแพทย์พฤหัสต่ออุดม
บอกว่าโรงพยาบาลได้เตรียมห้องแบบแยกเอาไว้นะคะสำหรับผู้ติดโควิด สิบเก้า มี หกสิบ เตียง
แล้วก็มีห้องความดันลบสี่ห้องรองรับได้อย่างเพียงพอ
อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ยังมีอยู่ในสต๊อกใช้ได้อีกประมาณสองสัปดาห์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีผู้ติดโควิดสิบเก้าถูกส่งต่อมาค่ะ
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีอีกสิบรายก็ยืนยันว่ามีความพร้อมในการรองรับนะคะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ดิหลกพิยโยไทยคณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
บอกว่าบุคลากรที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนาม
จะใช้ทีมแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
บุคลากรจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
โรงพยาบาลเครือข่ายก็จะหมุนเวียนกันมา พร้อมเปิดให้บริการวันพุธนะคะ
โรงพยาบาลได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเอกชน
ในการจัดหาเสื้อกาวสำหรับป้องกันการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ลดความเสี่ยงการติดเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ให้กับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และโรงพยาบาลวัชิระพยาบาลจำนวน สี่พัน ชุด
ก็มีการฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
ประชาชนสามารถบริจาคเงินเพื่อจะซื้ออุปกรณ์แพทย์เร่งด่วนได้
ที่บัญชีชื่อบัญชีคือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
วงเล็บว่ากองทุนบริจาคเลขบัญชีอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะเป็นธนาคารทหารไทย

วันนี้สิ่งต่างที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่รัฐบาลจีน

ก็ส่งมาช่วยเหลือไทยเราก็เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะครับ
กว่านะครับในช่วงเวลาที่ทุกคนก็ต้องได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
เราก็ต้องช่วยกันนะฮะทางที่ดีที่เราสามารถทำได้ที่สุดก็คือให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เขา ถูกต้อง
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนทุ่มหนึ่งตูนบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังต้องการกำลังใจทุกภาคส่วนก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะฮะ
เพราะฉะนั้นนะครับตูนนะฮะก็เลยผุดโปรเจกต์ชวนเพื่อนศิลปินนักร้องมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันทุกวันเวลาหนึ่งทุ่ม
ตูนบอกว่าในช่วงเวลานี้ที่หลายคนเก็บตัวอยู่กับบ้าน
แต่ยังมีคนอีกกลุ่มที่ทำงานหนักอยู่ในภาวะเสี่ยงเพื่อพวกเราก็คือกลุ่มหมอพยาบาลและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ดังนั้นจึงอยากจะให้กำลังใจคนเหล่านี้รวมไปถึงคนไทยทุกคน
ในฐานะศิลปินดารานักร้องทุกคนก็อยากทำหน้าที่เพื่อเป็นประโยชน์เล็กได้บ้างในสถานการณ์นี้
ซึ่งในฐานะที่เป็นนักร้องก็อยากส่งกำลังใจอยากส่งต่อรอยยิ้มให้กับพี่น้องคนไทยทุกคน
จะเป็นการส่งความสุขและรอยยิ้มเล็กๆนะครับให้กับ ทุกๆคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น คุณหมอคุณพยาบาลที่ทำหน้าที่อย่าง
หลายๆคนที่ได้รับผลกระทบจากจาก
ถานการณ์ โรคระบาดครั้งนี้นะครับก็
หวังว่า เสียงเพลงเสียงดนตรีเล็กจากพวกเรา
คงจะสร้าง รอยยิ้มเล็กๆให้กับ ใครหลายๆคนได้บ้างนะครับ
นี่ฮะคนก็โอ้โหชื่นชมกันเยอะ
คือสร้างรอยยิ้มได้จริงนะคุณภาคภูมิเสียงเพลงแบบนี้
ทีนี้ก็ต้องรอฟังทุกวันตอนทุ่มหนึ่งแล้ว

ใส่กิ๊กเลย ใส่แว่นด้วย

เมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่ผ่านมา

คือตูนเนี่ยเขาเล่นกีต้าให้

เดี๋ยวท่านฟังนะฮะ ยังคงเจอ ภาพเธอในใจ เฝ้าคิด
ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร

ถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็แต่ละคนก็อาจจะต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหม

เขาก็จะส่งต่อกันลักษณะประมาณอย่างนี้
มันก็เห็นความสดเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ

พี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ